เด็นแรกนะคะยังไม่พ้นเรื่องราวของครอบครัวของพี่เสกโลโซนะคะ
ยังเป็นเรื่องที่ถูกจับตามองด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นคดีความขึ้นมา
อันนี้เราไปเรื่องของบ้านพี่การก่อนละกันน้องชายของพี่การวิพากรนะคะ
โดนจับข้อหาเกี่ยวพันกับยาไอซ์ค่ะโดยเฉพาะวันนี้นะคะ
หลายคนกำลังเพ่งเล็งสื่อกันอยู่อยากรู้เลยติดตามกันไทยรัฐนี่
เพราะว่าอยากจะรู้ว่าคุณการจะเดินทางไปประกันตัวน้องชายหรือเปล่า
แล้วก็อีกหนึ่งข่าวเองที่ไม่สามารถละสายตาได้เลย
ล่าสุดภรรยาสาวอีฟนะคะก็ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
บอกว่าคำถามแรกที่พี่เสกถามก็คือถามหาน้องหมา
หมาพันปั๊กถามว่าแฮของพี่เป็นยังไงบ้าง

แล้วก็ต่อเนื่องกันเลยมีอีกหนึ่งโพสต์ที่คุณอีฟเล่าถึงเหตุการณ์
ขณะที่ช่วยกันวางแผนพาพี่เสกไปรักษา
รวมไปถึงรายละเอียดของการรักษาว่าต้องปฏิบัติตามกฎของโรงพยาบาลอย่างเคร่งครัด
ซึ่งบุคคลที่สามารถจะเข้าไปเยี่ยมได้เนี่ยคือคุณอีฟเขาบอกไว้ว่า
ต้องเป็นชื่อที่เจ้าของค่ายระบุพี่เสกระบุเอาไว้ว่าเป็นน้องเสือ
แล้วก็เยี่ยมได้แค่วันละ๑ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
ส่วนญาติหรือว่าเพื่อนใครคนอื่นที่จะมาเยี่ยม
ก็ต้องดูวันและเวลาตามที่คุณหมออนุญาตเท่านั้นนั่นเองค่ะ
โดยตอนนี้พี่เสกอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูจิตใจแล้วก็พักผ่อนสมอง
ไม่ว่าจะกี่ปีกี่เดือนอีฟกับพี่การก็จะรักษาพี่เสกให้ได้นั่นเอง
ก็คือคุณอีฟเขาก็อยากจะให้ทุกคนส่งกำลังใจให้พี่เสกมากกว่า
เหน็บแนมหรือว่าไปจับผิดในเรื่องต่างที่ทั้งพิการมีการโพสต์เอาไว้ในอินสตราแกรม

อย่างที่ว่าใครจะมาดูแลใครจะมาเยี่ยมอะไรแบบนี้นะคะ
คือไม่อยากให้ไปมองในเจตนาอื่นให้ผิดแปลกไป
บอกว่าพี่เสกให้ใครมาเยี่ยมได้ก็ตามนั้นแล้วกัน
ตามที่พี่เสกหรือว่าผู้ป่วยต้องการแบบนั้นนะคะ
ช่วงท้ายคุณอีฟก็บรรยายความรู้สึกเอาไว้ว่า
พี่เสกกลับเมื่อไหร่ทุกคนคือผู้ชนะ
คือตอนนี้ไม่มีใครแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งทางญาติ
หรือว่าทางคุณอีฟทางคุณการทางอะไรไม่มีทั้งนั้น
เขาบอกว่าทุกคนก็ต่างอยากจะให้คุณเสกหายป่วยกันทั้งนั้นเลยนะคะ
เอาเป็นว่าสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับก่อนหน้านี้
ที่อดีตแฟนสาวอดีตภรรยาพี่การได้โพสต์เอาไว้ร่ายยาวเลย
พี่การก็มีโพสต์เอาไว้บอกว่า
ความพยายามจากฝั่งครอบครัวของพี่เสกเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นจากฝั่งคุณแม่

แต่ว่ายังไม่ได้รับอนุญาตเพราะว่ามีการเขียนถึงเรื่องของการแบ่งสมบัติ
โดยพี่การก็ยังโพสต์ภาพช่อดอกกุหลาบที่พี่ติ๊กชีโร่กับภรรยาส่งมาให้อดีตสามีด้วย

อยากจะให้พี่เสกหายดีไวนั่นเองนะคะ
ใช่รวมไปถึงแฟนคลับเองก็อยากจะให้พี่เสกหายในเร็ววันนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งตอนนี้พี่เสกพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลรักษาโรคไบโพล่านั่นเอง
และคนที่เป็นเจ้าของไข้ก็คือน้องเสือลูกชายนั่นเองนะคะ